กลับมาเบรกนี้มาดูครอบครัวนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสำหรับ
พยายามเหลือเกินอยากจะให้ภรรยาเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่๓
หน่อยได้ไหมอยากจะมีอีกสักคนเดินหน้าอ้อนวอนลีเดียภรรยาสุดที่รักให้ใจอ่อนหน่อย

ก็เจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นว่าสะกิดภรรยาคนสวยออกสื่อกันเลยทีเดียว
ชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์แซวช่วยสนับสนุนคุณพ่อแมทกันเพียบเลยค่ะ
ล่าสุดสาวลีเดียเข้ามาร่วมงานอีเวนท์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ก็เลยถือโอกาสนี้ถามเรื่องทายาทซะหน่อยนะว่าตกลงเนี่ยทายาทคนที่สามเนี่ยพอจะมีลุ้นหรือเปล่าค่ะ
รวมไปถึงเหตุการณ์ระทึกที่ลูกชายน้องดีแลนด์เนี่ยเกือบทำน้องสาวน้องเดมี่จมน้ำ
หัวอกพ่อแม่รับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้ได้ยังไง

คือแม่ไม่อยู่
ก็พ่อวันนั้นพ่อพาไปเล่นน้ำค่ะแล้วก็เหมือนได้เล่นปกติเขาจะอุ้มน้องอยู่แล้วแหละ
อย่างเงี้ยค่ะแต่เจนนี่ลงไปเลยเจนนี่ลงไปเลย
ก็เวอเพราะน้องก็เหมือนจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีที่เขาเดมี่โอเคไม่สำลักน้ำค่ะ
เรียกว่าจากครั้งนั้นเราคงไม่ปล่อยน้องลงน้ำแล้ว

ตลอดเวลาจะอยากได้คนที่สามอะไรอย่างนี้

ออกรายการไหนก็สะกิดไม่ต้องเลยก็ พูดตลอดอะไรอย่างนี้
บางทีก็ไม่รู้เอ๊ะหรือเป็นมุกหรือเปล่า
หรือว่าหรือว่าซีเรียสหรืออะไรอย่างนี้
แต่ก็คือเขาก็อยากมีแบบพี่น้องให้ดิแลนกับเดมี่หลายคน

เพราะว่าอย่างดีแลนด์ก็ไปกับพ่อได้

ก็รู้สึกว่าครบแล้วด้วยชายหญิง
ก็กำลังแบบเออเลี้ยงเขาอย่างมีคุณภาพได้

ไม่

ส่วนเรื่องกระแสเพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับค่ะ
เพลงแจ้งเกิดของสาวลีเดียตั้งแต่ปี สองพันห้า นู้นเลยนะคะ
กลับมาฮิตอีกครั้งในปี สองพัน
กับการคอปเวอร์ของหยาดพิรุณนะคะ

ละแม่ละแม่เออเนี่ย

ที่ทำให้เพลงนี้กลับมาฮิตอีกครั้งนะคะ

อาจจะมีรายชื่อของเธอเตรียมกลับไปร่วมงาน

เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโอกาสค่ะ
ก็ต้องรอติดตามผลงานของลีเดียต่อไป
แต่ที่รอติดตามมากกว่าผลงานก็คือลูกคนที่สามนะคะ